คุณผู้ชมครับมาดูพื้นที่แปลงนาที่เขียวไปด้วยต้นข้าว
และที่สำคัญไม่เขียวเฉพาะแค่ต้นข้าวเท่านั้นนะครับ
ยังมีพืชผักอื่นอีกเยอะเลย
เพราะมีเกษตรกรท่านหนึ่งของจังหวัดตรังนะครับ
ท่านก็ดำเนินตามรอยพระราชดำรัฐ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับ

มาปรับใช้ในแปลงนาของตนเองนะครับ
ทำให้เกิดเป็นโครงการทำนาหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสน
โอ้โหนะฮะ หนึ่งไร่เนี่ยได้หนึ่งแสนแล้วก็มีการปลูกพืชผักปลอดสารไร่เดียวนะคะ
พิษขายสร้างรายได้เฉลี่ยเดือนละ สามหมื่น บาทนะครับ

เห็นทุ่งนาแล้วก็ยังมีพืชพันธุ์อื่นด้วย
เป็นนาที่มีเนื้อที่หนึ่งไร่ครึ่งเท่านั้นเอง
เป็นของคุณอาจุรายรัฐเพ่งพิษ
เกษตรกรในอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับ
ซึ่งประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวนาปรังปีละสามครั้ง
ตามโครงการทำนานหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสน
โดยปลูกข้าวไลฟ์เบอรี่นะครับแล้วก็ข้าวเล็บนก
สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้รวม สาม ตันต่อปี
สร้างรายได้ปีละเกือบ สามแสนบาท
นี่แค่ไร่ครึ่งนะคุณ
ไร่ครึ่งสามแสน ใช่ครับ
อกจากนี้ยังมีพื้นที่ทำการเกษตรอีกแปดไร่
เขาแบ่งสัตว์แบ่งส่วนเป็นแบบนี้
สำหรับที่จะปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ
อย่างมะเขือพริกมะนาวโหระพา
แล้วก็ยังเพาะเห็ดลินจือด้วยนะ
ขายในราคาถุงละ๑๐๐บาท
ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากนะครับ

เมื่อกี้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงแพะนะครับและกบก็เลี้ยงด้วย
ก็คือเกษตรกรเจ้าของไร่ท่านนี้นะคะ
นอกจากการขายแล้วแน่นอนว่า
รับประทานเองในครัว เรือน ได้ ตลอดเลยใน ครัวเรือน ด้วย
และที่สำคัญเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ด้วยนะครับ
เอาฟังเสียงของคุณอาจุรายรัฐ
เจ้าของพื้นที่ไร่นาตรงนี้หน่อยครับ

เพราะว่าเราเห็นว่ามันลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ทำให้เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
เลี้ยงดูครอบครัวได้โดยไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใคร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

สมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดชนะครับ
เรื่องของทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่ด้วย ค่ะ